นายวัชรพลกาญจนสถาพรกำนันตำบลเคียนซาออกมาชี้แจงถึงกรณีการคัดค้าน
คำตัดสินของกรรมการแข่งขันฟุตบอลลีกประจำจังหวัดสุราธานีโดยเล่าว่า
วันเกิดเหตุขณะชมการแข่งขันอยู่ในเต็นท์ของประธานเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงเข้าไปเพื่อระงับเหตุ
จำเป็นต้องชักปืนออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้นักฟุตบอลคนดังกล่าวเข้ามาทำร้าย
แต่ไม่ได้ยกปืนขึ้นมาจ่อเหมือนที่มีการให้ข่าว
ยืนยันว่าปืนจะแนบอยู่ข้างลำตัวตลอดเวลา
เหตุผลที่พกปืนเพราะเป็นหัวหน้าชุดปรับรามยาเสพติดในหมู่บ้าน
จึงต้องพร้อมทำหน้าที่ตลอดเวลา
ทางนี้ทางผู้จัดจะดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง
ปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
นำกำลังร่วมกับทหารตำรวจจู่โจมจับกลุ่มนายปรีชาทุนเพิ่ม
หลังสืบทราบมาว่าเพิ่งนำยาบ้าเข้ามาและกำลังมั่วสุมยาเสพติด
และมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่บ้านโคกใหญ่
ตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือ พบนายปรีชาพร้อมยาบ้า ยี่สิบ เม็ด
ปืนสั้นหนึ่งกระบอกบรรจุกระสุนพร้อมต่อสู้เก้านัดและผู้เสพหนึ่งราย
สอบถามทราบว่าซื้อยาบ้ามาจากนายนรงภูมิเขต
พ่อค้าและผู้กว้างขวางในตำบลนาขาอำเภอวาปีปฐุม
ส่วนยาบ้าใช้รถจักรยานยนต์นำไปแลกมาเพื่อนำมาจำหน่าย
เจ้าหน้าที่จึงได้ขยายผลการจับกลุ่มนายนโรงได้พร้อมของกลาง
เป็นยาบ้าหกร้อยสามสิบสี่เมตรปืนพกสั้นหนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนสิบเอ็ดนัดเงินสดและรถจักรยานยนต์
ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป